ทุกผู้ชมครับดูเรื่องของอาหารตรงนี้หน่อยก็แล้วกัน

เกาเหล่าเนื้อถุงละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
นี่ ร้อยสี่สิบเก้า
บอกมีลูกชิ้นอยู่สามลูก

คือเขาบอกเขาสั่งเนี่ยเขาสั่งทางแอปพลิเคชันนะนะ
แต่ว่าแอปพลิเคชันของร้านอาหารเนี่ยบอกว่า
เกาเหลาเนี่ยนะถุงละร้อยสี่สิบเก้าเนี่ยคุณเข็มมาสอน
ทางร้านบอกกินได้สองสามคนเอาแบบจุกไปเลย
อืมลูกค้าก็เลยอะก็แพงหน่อยก็ซื้อ

กินกันสองสามคน อะกะให้จุกเลย
แต่พอมาถึงเนี่ยโอ้โหมีเนื้อสดอยู่สามชิ้น
เนื้อเปื่อยสามชิ้นมีลูกชิ้นอยู่สามลูก
นี่สั่งซื้อข้าวไปยี่สิบบาทด้วยนะ ใช่ข้าวยี่สิบบาทสองถุง
ถูกต้อง นี่มันได้แค่นี้เอง ค่าส่งอีก
รวมแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาทชาวเน็ตเขาก็มาคอมเมนต์กัน
บอกโอ้โหมันมันน้อยไปหรือเปล่ามันไม่เห็นตรงกับ
มันไม่ตรงปกกับที่โปรโมทที่โฆษณาเอาไว้
ที่บอกว่าโอ้โหจุกกันเลยเนี่ยอันนี้จุกอก
จ่ายเงินจนจุก อันนี้จุกอกคุณกุ้งนะฮะเป็นคนสั่งนะครับ
คุณกุ้งบอกว่าเพิ่งสั่งที่ร้านนี้เป็นครั้งแรก
ที่สั่งเนี่ยคือเพราะตอนนั้นกำลังหิวมาก
แล้วพอกดเข้าไปดูเนี่ยเขาก็จะมีนอกจากเมนูเขาจะเขียนบรรยายเอาไว้
ไงเขียนไว้ด้วยจริงทานได้ สองถึงสาม คนแบบจุก
บอกว่าไงนะ ทานได้ สองถึงสาม คนแบบจุก
อ่านี่นี่เกาเหลาเนี่ยเห็นไหมจุก

ก็เลยสั่งเลยฮะโอ้โหพอมาถึงนี่เจออย่างนี้
ร้านนี้เป็นครั้งแรกไม่เคยสั่งร้านนี้มาก่อน
เพราะว่าที่สั่งร้านนี้เราเห็นว่าเขาโฆษณาว่า
เกาเหลาถุงนึงทานได้แบบ สองถึงสาม ท่านแบบจุกๆเลย

พอได้ของมาเท่านั้นแหละเปิดถุงมานี่

คือสภาพนึกว่านึกว่าของใส่บาทอะค่ะ
ได้ลูกชิ้นมาสามลูกกับเนื้อทั้งหมดหกชิ้น

เราไม่ได้ติดใจเอาความร้านนะ

เพราะว่าเราเข้าใจร้านว่าร้านเขาโดนหักจากแอปค่อนข้างเยอะ โอ้โห คุณกุ้งบอกจุกเลย ลูกชิ้นสามลูกบอกทานได้สามคนคนละลูก
ว่าอาหารเอามาถวายพระมาใส่บาตรพระ เออดีนะไม่บอกว่านึกว่าเอามาถวายข้าวพระพุทธ ทุกผู้ชมครับเราก็ต้องฟังทางร้านเขาด้วยนะเรา ก็ติดต่อจนเจอเจ้าของร้านนะครับจะได้ทราบข้อเท็จจริงกันนะฮะแต่ ค่ะ อืม ค่ะ
เจ้าของร้านบอกว่าขอให้เป็นข้อมูลก็แล้วกัน

โทษไปยังลูกค้าด้วยขอโทษจริงๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่อาจจะเป็นออเดอร์เนี้ยมีน้อง
ที่เป็นเป็นเด็กๆในร้านอะ มาทำออเดอร์นี้ ค้ารับไปมันก็อาจจะแบบเนี่ย ได้ไม่สมกับที่ได้โปรโมทเอาไว้แต่ถ้าลูกค้ารับของไปแล้วแล้วติดปัญหาอะไรเจอกรณีแบบนี้เนี่ยทางร้านยืนยันว่าถ้าโทรมาแจ้งเนี่ย ค่ะทานได้
ทางร้านเขาพร้อมที่จะดูแลให้ แล้วก็ขอรับคำติชมทุกอย่างทุกประการด้วยจะเอาไปแก้ไข